พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะหนุ่มหล่อใจหล่ออย่างหนุ่มเจมส์มานะคะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยคุณอยู่วงการบันเทิงมาก็นานเห็นหน้ากันก็บ่อยนะคะ
แต่เรื่องราวหัวใจของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะมีความรักมาให้อัปเดตเลย
จริงคุณคือเจมส์มาเนี่ยเขาเคยบอกว่าถ้าเขารักใครเนี่ยเขาอยากจะมีรักเดียว
คือไม่อยากเสียเวลาคุยไปทั่วให้มันเปลืองหัวใจ โอ้ยบอกผ่านสื่อเลยนะ เป๊กเลย
หลังจากนั้นนะคะชาวโซเชียลเขาก็ไปโยงกับใครรู้ไหม
พระเอกพี่หมื่นพี่โป๊ปเพราะว่าพี่โป๊ปเนี่ยช่วงหลังแม่
ข่าวกับสาวออกมาเนี่ยนะถี่ยิบเลยแถมถูกแฉด้วยนะคะ
อ้างความเมตตาบ้างล่ะผลของการกระทำในอดีตบ้างล่ะ
แต่ก็ยังมีเรื่องผู้หญิงไม่เคยหยุดหย่อนเลย
เจอแบบนี้เจมมาบอกโอ้โหแทบจะยกมือไหว้อย่าเปรียบเทียบเลย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยอ่อนด้อยเรื่องความรักโสดมาจะสิบปีแล้ว
ที่พูดไปเนี่ยก็มาจากความรู้สึกจริงนะจ๊ะ
ที่พูดไปวันนั้นเนี่ยมันเป็นมุมมองความรักของเรา
แต่ต้องบอกก่อนว่าคือผมก็ไม่ได้เป็นคนประสบความสำเร็จเรื่องความรักนะครับ
ตัวเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
ผมเชื่อว่าความรักเนี่ยมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิด
มันคือความคิดของคนคนนั้นแล้วทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองครับผม
ถามว่าถ้ามีคนชื่นชอบในความคิดของเราก็ดีใจไหมก็ดีใจครับผม
ซึ่งมันก็เป็นความจริงทั้งหมดครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องความรัก
ขอบคุณครับที่ชื่นชอบแต่ว่าอย่าไปฟังผมมากครับ
เพราะว่าดูเจ้าตัวเป็นตัวอย่างครับก็ยังไม่สมหวังอะไรเลยครับผม
ดูเจมมาไว้เป็นตัวอย่างว่าเรื่องความรักเนี่ยคงคาดหวังอะไรไม่ได้เพราะตอนนี้ก็ยังไม่สมหวัง
ไม่เป็นไรถึงแม้วันนี้จะเป็นวาเลนไทยวันวาเลนไทย
ไม่มีแฟนให้รักก็มีแฟนคลับนะ ให้รัก
รักไม่อยู่รอบตัวนะคะโดยเฉพาะพวกเราสองคนเนี่ยรักเจมมา